แล้วเราก็จะนึกถึงศิลปะวัฒนธรรมต่างของไทยใช่ไหม
พูดถึงศิลปะชาติไทยไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกนะคะ

มีรูปปั้นประดับโบสถวัดไทยที่สวยงามแปลกตาที่ไหนยังไงบ้าง
ไปดูกันเลย
คุณผู้ชมครับถ้าเอ่ยถึงความงามของศิลปะไทย
แน่นอนว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
โดยเฉพาะความสวยงามของวัดไทย
ล่าสุดเกิดเรื่องราวฮือฮา
เมื่อมีรูปปั้นประดับโบสถ์วัดไทยสุดแปลกตาเกิดขึ้น
จะแปลกตาขนาดไหนไปชมกันเลย
ชาวบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมาพากันฮือฮาครับ
เมื่อได้เห็นรูปปั้นยักษ์เฝ้าประตูโบสถ์วัดม่วง
อยู่ในท่านั่งหลับสวมนาฬิกา
และถือเรือดำน้ำแทนกระบอง
รูปปั้นยักษ์สองตนในท่านั่งหลับชันเข่า
เฝ้าอยู่บริเวณทางเข้าประตูโบสถ์ทั้งสองข้างนี้
สร้างความแปลกตาและทำให้ผู้ที่พบเห็น

โดยด้านขวาของโบสถ์รูปปั้นยักษ์จะสวมหน้ากากอนามัย
มือซ้ายถือเรือดำน้ำแทนการถือกระบอง
ส่วนด้านซ้ายของโบสถ์รูปปั้นยักษ์ไม่สวมหน้ากากอนามัย
แต่จะสวมนาฬิกาสองเรือนไว้ที่ข้อมือขวา
พร้อมติดป้ายที่นาฬิกาว่ายืมเพื่อน
ขณะที่มือซ้ายก็จะถือโทรศัพท์มือถือด้วย
ซึ่งหลายคนเพ่งพินิษฐ์พิจารณาแล้ว
ก็บอกว่าเอ๊ะทั้งหน้าตาทั้งท่าทางของรูปปั้นยักษ์นี้
ดูคล้ายกับนักการเมืองระดับบิ๊กเลยทีเดียว
คุณปุณธนชัยม่วงประกายช่างปั้นประจำวัดม่วง
และเจ้าของผลงานเล่าว่าเจ้าอาวาสวัดม่วง
ได้มีแนวคิดให้สร้างรูปปั้นยักษ์นั่งหลับขึ้นมาเมื่อสองเดือนก่อน
เพื่อเป็นกุศโลบายและเป็นปริศนธรรม
โดยรูปปั้นยักษ์ที่อยู่ตามโบสถ์จะเรียกกันว่าธวารบาล
หมายถึงผู้รักษาประตูทางเข้าออกก็เปรียบเสมือนเราทุกคน
หากไม่ตั้งสติให้ดีก็จะเปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามาครอบงำได้
ส่วนการที่ยักษ์ถือเรือดำน้ำและสวมนาฬิกาข้อมือ
ก็เพื่อให้มีความร่วมสมัยโดยนำเรื่องราวปัจจุบันสอดแทรกไปในรูปปั้น
หลังจากภาพถูกเผยแพร่ตามสื่อต่างก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์
อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะทางการเมือง
และเพื่อไม่ให้เป็นการขยายประเด็นรวมทั้งความสบายใจของทุกฝ่าย
ทางด้านเจ้าอาวาสวัดจึงมีการปรับเปลี่ยนนาฬิกาเป็นกำไร

นำออกและเรือดำน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นถือกระบองแทน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไข
เบื้องต้นได้นำสีขาวมาทาปิดบังไว้
เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด
และขอยืนยันว่าไม่มีเจตนาทางการเมือง
เป็นเพียงคติคำสอนใจเท่า

ปั้นซุปเปอร์ฮีโร่ยอดมนุษ
ที่ปราบเหล่าร้ายอย่างไอ
แมนและสไปเดอร์แมนด้วย
สามารถมาเดินชมได้เหมือนเดิม
โอ้โหวัดนี้ไม่ธรรมดาจริงเฮ้ยคุณทำอะไรอะ

มีไหมยังไม่มาที่วัดนี้ยังไม่มาใช่ไหม
เดี๋ยวรอเผลอเดี๋ยวมากันครบทีมแน่